งูตัวยาว เราถามคุณผู้ชมไปนะคะ ว้าย
ใครสะดวกส่งข้อความส่งมาว่าถ้าคุณเจองูจะฉกเนี่ย

งานนี้เหมือนกันค่ะพี่กู้ภัยภูเก็ตมาถึงก็ไม่รู้ว่าเจรจากับงูยังไง
แต่สุดท้ายก็จับได้ค่ะ
ไปดูหน่อยงูตัวนี้เนี่ยยาวใช่เล่นเลยนะ
นี่มาร้านข้าวมันไก่ข้าวขาหมู

ใจเย็นก่อนมาช่วยเขาจับงูนิดนึง
เจ้าหน้าที่กู้ภัยมูลนิธิกุศลธรรมภูเก็ตบอกว่า

เจองูตัวใหญ่อยู่ใกล้ร้านสะดวกซื้อ
ใกล้กับธนาคารออมสินสาขาท่าเรือ
และยังใกล้กับอนุสวรีเท้าเทพกษัตรีเท้าศรีสุนทร
เส้นทางไปตะบนป่าคลอกอำเภอทะลางจังหวัดภูเก็ตด้วย

คือบอกพี่กัดละเอียดว่ามันมีจุดสังเกตตรงไหนบ้าง

ใช่เลยพี่กุภัยรีบไปตรวจสอบค่ะ
เจ้าหน้าที่ตรวจสอบดูโอ้โหเห็นเลยว่ามันเนี่ยนะ
ตัวยาวค่ะแล้วมันก็พยายามเลื้อยหนีลงไปใต้แผงขายข้าวมันไก่

ก็ต้องใช้ความระมัดระวังในการค้นหางูด้วยนะ
เพราะตัวมันใหญ่ด้วยแล้วก็ไม่อยากจะทำลายข้าวของ
ไม่อยากจะทุบทำลายสิ่งของต่างของเขา
สุดท้ายเจ้าหน้าที่สองคนนะช่วยกันค่ะ
ใช้บ่วงคล้องจับงูเหลือมแล้วก็ดึงออกมาได้สำเร็จ
อาจจะทุลักทุเลนิดนึงแต่ก็ทำได้อย่างรวดเร็วนะคะ
นำงูออกมาเห็นแล้วค่ะเห็นแล้วออกมาแล้ว
ใกล้จะหมดทั้งตัวแล้วเห็นแวบนะคะเห็นแค่นี้รู้เลยว่าน้อง

ล็ก เฮ้ยตัวเริ่มมันมาเมี่ยมเลยทีเดียว

เหมือนท่ออะไรที่อยู่ใต้นี้เลย
อเนี่ยค่ะไซส์ใหญ่ขนาดนี้คือ สี่จุดห้า เมตร น้ำหนักประมาณ สิบสอง กิโลกรัม สี่จุดห้า
เมตรนั่นหมายความว่าตัวเกือบห้าเมตรนะครับ
ค่ะแต่นี่คือมันยังไม่ได้ทานอะไรนะมันยังดูผอมบางอยู่เนอะ

โหนึกว่ากินขาหมูไปแล้ว
เนี่ยไซส์ใหญ่จริงนะคะแต่สุดท้ายใหญ่แค่ไหนก็ถูกจับลงไปในกระสอบปุ๋ยนะคะ
ก็เอาล่ะปล่อยคืนสู่ธรรมชาติที่ควรจะอยู่ไม่ใช่มาอยู่ในเมืองแบบนี้
อันตรายมาก เกือบ ต้องแยกกันอยู่ เจอแบบนี้ก็ต้องบอกกันว่าต่างคนต่างอยู่แล้วกัน